มีคนคนหนึ่งเขาโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ปรากฏว่าไปที่โรงพยาบาลแอดมิตรไม่ได้

ก็อยู่ในโรงพยาบาลจัดที่ให้
แต่คือนอนเหมือนนอนกับพื้นเลยนะ
ปูอะไรให้นิดหน่อยนอนกับพื้นและรอเตียง
ลักษณะแบบนี้ เขาโพสต์ออกมาให้ดู มือกีต้าวงร็อกชื่อดังยุค
ร็อกพันธุ์ใหม่หัวใจไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในยุคปี สองพัน
ได้ได้ค่ะยุคนั้นได้ยุคนั้นได้
มือกีต้าคนนี้คือพี่เอกเอกชัยลาดเหล่าดีนะฮะ
ซึ่งพี่เอกเขาโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับบอกว่าเขาติดโควิด สิบเก้า
เป็นไข้อยู่สามวันไม่หายเลยไปตรวจที่โรงพยาบาล
เตียงไม่พอต้องมาอีกโรงพยาบาลในวันอาทิตย์ตอนบ่าย๓
ก็ไม่มีเตียงอีกหมอให้มานอนรอที่ห้องกักตัวลักษณะแบบนี้
ต้องนอนที่พื้นกว่าจะได้เตียงเกือบสี่ทุ่ม
ผมก็นอนด้วยใจจดใจจ่อแล้วก็ความเครียดเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลในกรุงเทพมนครแทบไม่เหลือเตียง

เพื่อนพี่น้องทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
ขอให้ระวังตัวกันด้วยแล้วเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดี
นี่คุณเอกเอกชัยลาดเหลาดีมือกีต้าของวงไซ

ส่วนอีกรายที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือสาวพิตตี้ในจังหวัดภูเก็ต
แจงเลยนะว่าสถานที่และกิจกรรมของเธอก่อนที่จะมีอาการป่วย
ว่าไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
เพื่อให้คนที่อยู่ในสถานที่ต่างในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
แล้วก็พอเห็นสถานที่ที่เธอเคยไปแล้ว
ก็ต้องระวังตัวแล้วก็ไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะครับ
หรือไม่ก็กักตัวไม่ให้แพร่เชื้อต่อไป
เล่าถึงอาการก่อนจะตรวจพบโควิด
บอกว่าเริ่มแรกจะคัดจมูกน้ำมูกไหลยังไม่มีไข้
พอ สองถึงสาม วันเริ่มมีไข้ไอแล้วก็เจ็บคอ
ก็เลยพยายามกินยาแก้หวัดดักเอาไว้
แต่พอมาถึงวันที่สี่อาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
ตามมาลุกไม่ไหวเลยหนักหัวปวดหัวแล้วก็ไอตลอดเวลา
มีเสมหะเล็กน้อยน้ำมูกไหล
ตอนนี้อาการมาเต็มที่จึงไปโรงพยาบาลตรวจเช็คทันที
รู้ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเวลาต่อมา
สถานที่ที่เธอโพสต์ก็น่าสนใจเพราะว่าเธอเป็นพริตตี้
เธอยังไปทำงานรับงานพิตตี้อยู่เลย
ในขณะที่เธอเริ่มมีอาการป่วยนะฮะ
ดังนั้นก็เข้าไปตรวจสอบเพราะว่าทางสาวพิตตี้คนนี้
ก็โพสต์ไว้เองแล้วก็ทางจังหวัดเขาเอามาโพสต์
ตามหาว่าใครไปยังสถานที่เสี่ยงต่างเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ข่าวที่คุณสืบสกุลอ่านไปเนี่ยดิฉัน
ดูเรื่องเกี่ยวกับคุณเอกไซแอมเนี่ยคือเตียงไม่พอ

ว่าไม่อยากให้เกิดการแพร่ระบาดมากขึ้น
เดี๋ยวจะหนักนะคะหนักทั้งคุณหมอเอง
หนักทั้งตัวที่เริ่มสำหรับคนที่เริ่มป่วยเองเนี่ยนะคะ